ดูเรื่องของจักรจันทร์ดีกว่าเพราะว่าจักรจันทร์ที่เนี่ย
ทำรายได้ให้กับชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหลี่ยงมากมายเลย
และที่สำคัญนะคุณปรากฏการณ์นี้สามปีเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง
เฮ้ยเหรอ ใช่นางจุลาลักษณ์หกประเสริฐนะคะ
ชาวบ้านที่ตำบลแก่นมะกรูดเล่าให้ฟังบอกว่า

เนื่องจากว่าเป็นฤดูที่จักรจันทร์ออกหากินตามแหล่งน้ำ
จักรจันทร์มันจะไปเกาะตามต้นไม้

ก็คือจะต้องนำไฟฉาย
ไฟที่ให้ความสว่างหรือว่าไฟรถยนต์เอามาส่อง
ส่องใกล้เหมือนเป็นการล่อจักรจันทร์
ที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ให้ออกมา

เขย่าต้นไม้เพื่อให้จักรจันทร์ตกลงมาที่พื้น
จากนั้นก็เก็บจักรจันทร์ใส่ถุงพลาสติกถุงตาข่าย

มันจะเกิดขึ้นติดต่อกันหลายวันในช่วงเวลากลางคืนนะ

เออหลังจากที่ฝนตกลงมา
ก็จะมาสร้างความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้

จับจักรจันทร์มาได้แล้วทำอะไรกันบ้างบางคนบอกว่าเอามาคลุกซอสก่อนแล้วไปทอดเลย
เออเป็นแบบว่าจักรจันทร์คลุกซอสนะฮะแล้วก็มี คือหลากหลายเมนูอะ
แต่ว่าทุกเมนูต้อง ต้องปรุงให้สุกก่อนนะจ๊ะ
จริงคือ พี่น้องชาวกะเหลี่ยงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่บ้านแก่นมะกรูดเนี่ย
เขาก็จะชื่นชอบมากเพราะว่ามาแล้วก็จะได้ลองทานนะ
ถ้าไปเที่ยวในช่วงนี้นะก็จะได้ลองทานเมนูที่ทำมาจากจักรจันทร์แบบนี้
ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะแล้วเป็นอาหารของชนชั้นสูง
เพราะต้องเขย่า เพราะว่ามันมาจากที่สูง
ใช่ค่ะแต่ทุกคนสามารถทานได้ถ้าปรุงร้อนนะคะ
อย่าลืมอันนี้สำคัญกินร้อนช้อนฉันล้างมือ
กินแล้วจะต้องบอกว่า อร่อย